ยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
ขอโดนัทอีกทีดิโดนัทนี่โดนใครกัดไปแล้วหรือเปล่า
นัทเออนะคะคุณผู้ชม
นิวคันที่นั่นเองค่ะเผลอแป๊บเดียวผ่านไปครึ่งปี

ไต่อันดับความฮอตจริงค่ะสี่หนุ่มหล่อมากเลยเนี่ย

แท่นเป็นศิลปินกลุ่มขวัญใจแฟนเพลงทั้งประเทศไปแล้ว
มีงานโชว์ตัวที่นั่นที่นี่แทบทุกวันเลย
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยได้ไปเจอทั้งสี่หนุ่มในงานประกาศรางวัล
คือรักอาก๊อตด้วยแล้วแฟนน่ารักนะเผื่อความรักมาให้น้องด้วยนะคะ
โดยเร็วนี้ค่ะก็จะมีซิงเกิ้ลใหม่แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ปลายปี
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาระมัดระวังอย่างดีพร้อมกับฝากความห่วงใยไปถึงแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ
อุ๊ยน่ารักน่าเอ็นดูจังโลก
ไวครับรู้สึกว่าเหมือนแบบเมื่อวานเรายังอยู่ในค่ายกันอยู่เลยเนาะ

หมอลำใช่ไหมคะ เป็นหมอลำสามช่าครับ เป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์ครับ แล้วก็มีท่าเต้นเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีการขับร้องแบบลูกทุ่ง
อย่าออกไปตากฝนเยอะๆครับแต่ว่าผมชอบนั่งวินไง เวลาไปไปทำงานอะไรเงี้ยผมชอบนั่งวิน
ใครที่เดินทางก็ขอให้ขับขี่แบบระมัดระวังนะ ถ้าเกิดฝนตกก็ไม่ต้องเร่งความเร็วนะครับเป็นห่วงทุกคนครับ
นี่เป็นห่วงทุกคนด้วยนะคะอุ้ยน่ารักนะเอ็มโบ